วันนี้กรมป่าไม้ออกมาแถลงเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า
การตรวจสอบที่ดินของนางสาวปรินาไกรคุบสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
พบว่ามีการบุกรุกที่ป่าสงวนจริงนะครับ

นายทวีไกรคุบบิดานางสาวปารีนาไกรคุบสสพลังประชารัฐ
ปรากฏตัวกลางงานแถลงข่าวของกรมป่าไม้
ที่กำลังแถลงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนางสาวปารีนา
ซึ่งถือครองที่ดินบุกรุกพื้นที่ป่า
นายทวียืนยันว่าวันนี้ไม่ได้มาหาเรื่อง

ก่อนเดินไปหาอธิบดีกรมป่าไม้
เพื่อให้ชี้จุดที่ที่ดินบุกรุกพื้นที่ป่ากว่า สี่สิบหก ไร่

ในทางที่ผมจบวิศวะและเคยเรียนด้านนี้มาว่า

สิ่งนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะพิสูจน์ว่า
ผมคิดว่าเป็นหมื่นหมื่นไร่ครับ

ขอบคุณครับ ผมขอแค่นี้ครับ

ได้แจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวปารีนา

และการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติส่งเสริม
และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
โดยมีโทษจำคุกสูงสุดรวม ยี่สิบ ปี
ปรับสูงสุด สอง ล้านบาท
หลังการรังวัดครั้งล่าสุดยืนยันชัดเจนว่ามีการบุกรุกป่า
แบ่งเป็นพื้นที่อยู่ในป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำพาชีกว่า สี่สิบเอ็ด ไร่
และอยู่ในเขตป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้จำนวนกว่าสี่ไร่
ขณะที่วันเดียวกันนี้นางสาวปรานีนำพา
ผู้ครอบครองที่ดินประเภทพบท
ในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
เข้าแจ้งความต่อบกปทศ.
เพื่อขอให้ดำเนินคดีกับพ่อลูกตระกูลไกลคุป

ซึ่งตัวเองได้รับจากบีดากว่า สามสิบ ไร่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นางสาวปรินายังไม่ออกมา
ให้สัมภาษณ์หรือว่าชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
มีนายทวีไกรคุบบีดาซึ่งเป็นอดีตสสรัชบุรี

วันนี้มาให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับจอมขวัญ
นายทวีได้พูดถึงเรื่องการไปแย่งไมค์
จากอธิบดีกรมป่าไม้ด้วยนะครับ

ว่าเพราะอะไรลูกสาวถึงถูกดำเนินคดีในเรื่องนี้

จังหวะที่ไปคว้าไมโครโฟนมาจากอธิบดี

มีคนมาให้ผมมาให้ผมนะฮะ
ตอนแรกผมยืนพูดปากเปล่ามีคนมาให้

ไม่เป็นความจริงไม่ดูนี่เมื่อกี้ชัดเป็นธรรมผมด้วย

ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนภาพให้ค่ะ จังหวะนี้
ถ้า
ท่านพูดอยู่ท่านจะส่งท่านก็พูดจบแล้วใช่ไหม

ไม่หรอกท่านพูดจะจบแล้ว
ไม่มีจังหวะแบบมีจังหวะดึงมานิดนึง ไม่ไม่รู้ ไม่เลยไม่เลย
ไม่เลยผมอ้ามไปผมส่งมือไปนะท่านจะพูดจบแล้ว
ประเด็นเนี่ยผมก็เลยท่านก็ส่งให้ผม
ไม่ใช่ไปแย่งไมค์อะไรหรอกโอ้ยเสียหายมาก

นี่คือสังคมเลยว่าพยายามที่จะเอาจุดเล็กน้อยเนี่ย มาให้เห็นว่าเราเนี่ยเลวมากไม่มีมารยาท
คุณทวีกำลังจะบอกอธิบดีว่าการใช้อัตราส่วนที่ต่างกัน
ทำให้พิสูจน์พื้นที่จริงไม่ได้เหรอ
ตรงที่ชี้นั่นน่ะมันเป็นหมื่นไร่ไม่ใช่แค่หกร้อยไร่ผมถามว่าที่ผมตรงไหน
แล้วชาวบ้านเนี่ยที่เขายังอยู่นี่นะ
จะเป็นพยานได้เลยว่า เขาเห็นไอ้ที่นี่นะเป็นป่าตั้งแต่เขาเกิดมาแล้ว
ไม่ใช่เป็นป่าหรอกเป็นที่ที่เขาทำมากินตั้งแต่เขาเกิดมาแล้ว
ถ้าจะเอาผิดกันหมดนะครับ ติดคุกกันหมดทุกคน
นอกจากที่หนองบัวครับทั่วประเทศ
ก็ต่างกันที่ว่าแต่ก็เป็นของผมนั่นแหละแต่ผมใช้ชื่อคนอื่น
ทีนี้ตอนที่ตอนที่โอนมาเป็นของคุณปรินาทั้งหมดเนี่ยคือเกิดการโอนทีเดียวถูกไหมคะ

ซึ่งหลังจากนั้นเป็นชื่อคุณปรินาคนเดียวใช่ไหม
มาวันเดียวเลยสิบหกมีนาคม
เหมือนกับเหมือนกับยกให้ลูกสาวอย่างนี้เหรอคะยกสมบัติให้ลูกสาวอย่างนี้หรอ
แต่ที่โอนไปนะ ผม ไม่ทราบว่าใครโอน
อย่างนี้จริงแล้วคุณทวีไม่ได้เต็มใจให้ที่ดินกับคุณปรินาตั้งแต่ปีนั้นเหรอคะ?
ความจริงแล้วถ้าผมตายไปผมก็ต้องให้เขาอยู่แล้ว
ไอ้เนี่ยนะ ถ้ายังมีสิทธิ์ครอบครองอย่างนี้อยู่นะฮะ
สิ่งเหล่านี้ มันเป็นขบวนการ ทาส ที่รับใช้อำนาจเก่า นะฮะ
ที่จะล้ม ล้มล้างปรินาทุกวิถีทางที่กำจัดปรินา
ไม่ให้ปิดปากปรินา
ไม่ให้มีโอกาสที่จะได้พูดในสภาต่อไปอีก
ถึงขั้นที่จะ ถึงขั้นที่จะจำกัดให้พ้นจากการเป็นสส